ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่เห็นโพสต์ เห็นภาพในโลกออนไลน์
แล้วก็นำไปโพสต์ต่อนำไปแชร์ต่อโดยที่บางทีอาจจะยังไม่ได้ตรวจสอบ
อันนี้ก็เป็นกรณีที่นายธนกรเนี่ยเห็นภาพแผนผังเนี้ย ที่มีคนเผยแพร่ออกมาในช่วงแรกครับ
ก็เห็นว่ามีคนแชร์ภาพนี้มาเขาก็เซฟลงเครื่องไว้
จากนั้นเนี่ยก็เอาภาพนี้ไปเผยแพร่ต่อในเว็บเพจของคนเสื้อแดง
ซึ่งนี่ก็คือที่มาของการถูกควบคุมตัวแล้ว ก็การถูกแจ้งข้อหาด้วยนะคะครับ
ซึ่งพลตรีวิจารณ์จดแตงหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายของคอสช.
ก็ได้เข้าพบตำรวจกองบังคับการปราบราม
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายธนกรสิริภัยบูล
ในข้อหามินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง
มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะ
สาเหตุก็คือพบว่านายธนกรเผยแพร่ภาพแผนผังการทุจริต
โครงการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด
ชื่อกลุ่มก็คือสถาบันคนเสื้อแดงแห่งชาติ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทหารก็ควบคุมตัวผู้ที่โพสต์
หรือว่าแชร์ต่อภาพแผนผังดังกล่าวซึ่งเป็นพลเรือนเอาไว้แล้วหนึ่งคน
จากนั้นหลังจากสืบทราบว่านายธนกรทำงานอยู่ที่ไหนเป็นใครครับ
ก็ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ไปควบคุมตัวนายธนกร
ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูที่จังหวัดสมุทรปราการ
จากนั้นก็เข้าตรวจค้นบ้านพักนะคะ
ก็ยึดคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือ
จากนั้นก็คุมตัวไปสอบปากคำที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งค่ะ
ช่วงที่สอบปากคำเนี่ยนายธนกรก็ยอมรับนะคะบอกว่า
ตัวเองเนี่ยทำงานอยู่บริษัทอาบาเทคเอเชียจำกัด
อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่ตำบลแพร่กษา
วันที่เจ็ดธันวาคมเวลาสิบโมงเช้า

โทรศัพท์มือถือก็เห็นรูปภาพแผนผังก็เซฟเอาไว้
สักพักหนึ่งช่วงค่ำค่ะเลิกงานทุ่มสี่สิบห้า
วันที่ แปด ธันวาคม ก็เอารูปภาพที่เซฟเอาไว้เนี่ยแหละ
ไปโพสต์ลงในเพจสถาบันคนเสื้อแดงแห่งชาติ
ซึ่งเพจนี้เนี่ยก็เป็นเพจที่พูดคุยกันในเรื่องของการเมือง
เรื่องการต่อต้านการทำงานของรัฐบาลอยู่แล้ว
แล้วก็สุดท้ายก็เลยโดนควบคุมตัวไปได้
เพจนี้เนี่ยมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มกว่า หกหมื่นแปดพัน คนนะคะ
ซึ่งหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในเพจนี้เนี่ยก็คือ
นักศึกษาแล้วก็กลุ่มบุคคลที่เคลื่อนไหวทางการเมือง
อย่างเช่นนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
ก็อยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในเพจนี้ด้วยเหมือนกัน

ซึ่งเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขารับต่อมาอีกทีนึง
ทีนี้พอมีคนพูดถึงเรื่องที่ว่า

มีทั้งแผนผังแบบบทที่หนึ่งที่สองที่สาม
และอุทยานราชพักษ์ต้องใช้ใบบัวปิด
เนื้อหาสาระก็คืออย่างที่บอกว่ามีแผนผังรายชื่อบุคคลที่ถูกพาดพิง
ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เป็นเงินจำนวนมาก
เรื่องนี้เนี่ยพลเอกประวิทย์ก็มีคนสื่อไปถามไงว่า

พลเอกประวิทย์พูดเลยมีอยู่แล้ว

รอก่อนเถอะรอตรวจสอบให้หมดก่อนจะเอาผิดทั้งหมดเลย

พลเอกประวิตรก็บอกว่าเรื่องแถลงการของเพื่อไทยไม่ตอบแล้วกัน
เพราะไม่ให้ความสำคัญ คนเขาจะมาทำงานแต่นี่มาเล่นการเมือง
ก็บอกแล้วว่ามันคนละเรื่องอย่าไปเล่นการเมือง
ตอนนี้ทุกคนยืนจุดยืนเดียวกันว่ารอคณะกรรมการตรวจสอบ
เรื่องของโครงการอุทยานราชพักษ์ก่อนก่อนที่จะออกมาพูดอะไรกัน
ครับส่วนกรณีของนายธนกรเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
ก็พบว่าได้กระทำความผิดเข้าข่ายมาตรา ร้อยสิบสอง และก็มาตรา ร้อยสิบหก
กดถูกใจรูปภาพที่มีข้อความที่ไม่เหมาะสม
เข้าข่ายหมินสถาบันเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ยังเข้าข่ายการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางคอมพิวเตอร์

โดยจากการตรวจสอบกลุ่มสถาบันคนเสื้อแดงแห่งชาติ
ก็พบว่าเป็นกลุ่มผิดและก็เป็นกลุ่มที่หมินสถาบัน
และมีการเผยแพร่ข้อความไม่เหมาะสมทั้งหมด
ขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
แล้วก็นี่นะฮะไอ้คนที่กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับ
ก็เห็นเขาว่ามีสมาชิกของกลุ่ม

ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องขยายผลในการจับกลุ่มต่อไป

ตระหนักว่ากดไลค์นี่ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ

คือมันคือการสนับสนุนใช่ไหมคะ

ว่าเราไปไลค์รูปหรือข้อความนั้น

ซึ่งอันนี้ก็มองเป็นมุมว่าสนับสนุนนะ